พี่เบิ ร์ด แล้วเงิน เดือนก็ไม่ขึ้นสักที
อะ นี่จะบอกให้ฟัง
ฉันเนี่ยจะลาออกจากเจ๊แล้วเดือนเนี้ย

เขาประกาศรับคนงานไปเป็นพนักงานขับรถ

นี่ถ้าฉันใส่เกียร์และขับออกไปเนี่ย

โอ้โห

ตกงาน เอ้าทำไมคาบาเล่
บอกว่าไงนะ เอ หนูไม่สวย
เขาก็พูดตรงนี่ว่ะ ไอ้จะบ้าแล้วนี่มันโต๊ะฉัน โอ้โห ตกใจเลย โอ้โห ลำไยกะโหลก เออ
สับสั่น กืด คนสับข้าวเหรอ อะไรของมึงเนี่ย
เหรอคะ จริงเหรอ

เดี๋ยวนะตกลงตกแล้วตอนนี้

คือลำไส้มึงเสียปะเนี่ย

อยากให้พี่บอลนาคอมพี่เบิร์ดเนี่ยช่วยแบบ
สอนการวางตัว ไปทำงานวันแรกไง

คนเราเนี่ยทำงานวันแรกไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่

น้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตน

เข้าใจไหมเดี๋ยวที่เขาพูดกันเนี่ยว่าดี
ชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่เจ้ามือ เอาเหรอ สูงต่ำอยู่ที่การทำตัว

เอางี้ไหว้เจอผู้ใหญ่ไหว้ไม่เป็นเหรอ

นะนะนะ ทำให้เด็กมันดู หนูเป็นจะไหว้พระอะ

ดีมาก
กูสอนให้ดู

วัสดี ครับเอ อวันนี้มาทำงานวันแรก สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกทำงานตำแหน่งสูง

ผู้จัดการเหรอ เออ สูงกว่านั้นอีก เฮ้ย

สูงสูงสูงไปแล้วสูงไปแล้ว นี่ ยังไม่ทันทำงานเลยตำแหน่งมือโผล่แล้ว

ใช้กระจกข้างนอกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย

ไปทำงานมัน ต้องมีป้ายชื่อค่ะเออ

ของที่คออยากได้ป้ายชื่ออ่า

ซองใส ขอบสีแนวนอน

ของน้านี่กองใสขอบสีแนวตั้ง

ของพี่ ป้ายพลาสติกแบบแข็งครับผม

เหน็บปุ๊บเนี่ยมันจะดูสง่า
และที่สำคัญไม่แพง

ซองใส่ผมดีกว่าราคาถูกกว่ากับพี่เยอะนะ
อันนี้ถูก สุด อันนี้ถูก อัน นี้ถูกกว่าเนี่ยอันนี้ถูกกว่าแล้ว ผมถูกกว่า เอาอันไหนที่มันถูกที่สุดอะค่ะ
อ้าแล้วตกลงป้ายชื่อสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด

นี่คือซองใสขอบสีแนวนอนนะฮะ ค่ะ
ราคาถูกมากๆและข้อนี้
แกะดูได้ ถ้าหนูเชื่อพี่

นี่ล่วงเลยนะเนี่ย

ของน้านี่ซองใสขอบสีแนวตั้ง

ของพี่ถูกกว่าเพราะเป็นป้ายพลาสติกครับผม
นี่แบบคล้องคอก็ได้แล้วแบบแข็งด้วยนะ

เหน็บตรงหน้าอกเหน็บปั๊บเข้าให้

เดี๋ยวแกะให้ดูแกะให้ดู เออ จ้ะ
อันนี้ถือว่าคนกันเองข้อสุดท้ายขอให้ได้ห้าหมื่น นะ นี่ นี่ เฮ้ย เหลืองนะ อืม ใช้ได้แล้ว สาธุ ค่ะ ใช้ได้ แน่แน่แน่ แน่
จะถูกของผมของผมอะ เฮ้ยเออของผมมีเชือกเฮ้ยแต่ไม่แน่ว่าอาจจะถูกกว่า เฮ้ย ทำไม ใช่ แต่ว่าของพี่บอลเป็นแนว
ขี้เกียจนะ เออวะ จะขี้เกียจยังไงอะ มันเป็นแนวนอน ของน้าถูกกว่า ของน้าถูกเฮ้ย อันนี้ถูกสุด เข้าไปเถียงข้างในเถอะค่ะอันนี้เขาจะได้ใช้สมาธิห้าหมื่นเลยนะ ได้ได้ ได้พี่ อยากอยู่ด้วยก็อยู่เลยมามามาอยู่กัน ได้ได้ได้ ขอยืนดูตรงนี้ได้ไหมห้า ได้ไหม มึงใช้ตัวช่วยได้แล้ว ขอยืนดูเลย

มาขอยืนดู เป็นกำลังใจให้เลย มาช่วยกัน
ช่วยกันระหว่างที่พี่บอลนะคะ
ระเบิดยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้คุณวิเคราะห์เลยต้องคิดให้ดีคุณปาคุณโบนัสห้าหมื่นห้าหมื่น

พี่ไม่รู้จริงๆพี่ไม่อยาก เป็น ส่วนเลยบอก เดี๋ยวพลาด วิเคราะห์ เฮ้ยโอ้โหทำไมรู้ วะ เฮ้ย ผมมองของพี่เบิร์ดเนี่ย ถ้าให้พี่ บอลวิ ค่ะ อุ้ย อันนี้ได้อะ อันนี้เป็นกรณีพิเศษเลยนะไม่เคยทำให้ใคร

ผมตายดับเบี้ยลดความตายสาธุ

คืออันเนี้ย ชับชับชับเลย

มันยากแฮะ ตัดสินใจยาก มันคล้ายกันเลย

ตัวช่วยแล้วอะ ไม่อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเหรอ
โอ้ใจซอกปวดเข่าใช่ไหมเราอะ

ตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณ

ในที่สุดตัวช่วยของคุณก็ไปไม่ถึงฝัน

ซองใสแบบแนวนอนมีเชือก

ป้ายแบบพลาสติกแข็งที่คุณเลือก

ซองใสขอบสีแนวตั้ง
ราคา ต้อง แพงกว่ายี่สิบห้าบาท

และนี่คือสิ่งที่ไม่ได้เลือก

และราคาอยู่ที่

ทิ้งเงิน ห้าหมื่นไว้ค่ะ และราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ขนาดครับ
ป้ายพลาสติกแบบแข็งค่ะถูกที่สุด
คุณ
คุณผ่านข้อที่เจ็ดมาได้ตอนนี้คุณรับแล้วค่ะ ห้าหมื่นบาท

กรีดกราด กรีดกราดกันหน่อย

แต่ถ้าคุณยังไม่อิ่มเอมและมั่นใจ
คิดอยากจะวัดดวง
กับข้อแจ็คพอตที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

เอาล่ะข้อต่อไปเป็นข้อแจ็คพอตค่ะ

ข้อต่อไปถึงเป็นข้อแจ็คพอต

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของราคาหนึ่งแสนบาทที่จะมาให้เลือก

สายขนมสายขนมสายขนม
เพราะนี่คือขนมข้าวเกียบกุ้งคาวบี